ถนนอุทยานหรือว่าถนนอักษะ

แต่ว่ามีการมองข้ามไปถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนแล้ว
พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ
จะไม่มีการใช้ความรุนแรงนะครับหรือว่าจะปะทะกับเจ้าหน้าที่

ขณะนี้เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของแก่นำหลายคน
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยรุ้งเนี่ย ล้อรถเขาถูกงัดครับนะครับ
ส่วนบรรยากาศการชุมนุมที่ถนนอักษะเมื่อวานนี้นะครับ
มีการเปิดตัวทีมกาดภาคีเพื่อประชาชนนะฮะ
เขาบอกว่าจะมาช่วยดูแลการชุมนุมครับ
กลุ่มภาคีเครือข่ายในนามกลุ่มราศดรและกลุ่มคนเสื้อแดงก้าวหน้าหกสาม
นัดชุมนุมที่ถนนอุทยานหรือว่าถนนอักษะ
เพื่อทำกิจกรรมและเรียกร้องนะครับ
เสนอข้อเรียกร้องสามข้อเรียกร้องของกลุ่มราศดร
เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ
เกิดเหตุชุลมุนขึ้นเล็กน้อยระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ชุมนุม

ผู้จัดการชุมนุมที่ไปขออนุญาตใช้พื้นที่เนี่ย

เขาบอกว่าจะขอตั้งบนถนนอุทยานซอยสิบเอ็ด
แต่ต่อมาทางผู้จัดบอกว่าจะขยับออกมาอยู่หน้าซอยสิบสาม

เนื่องจากพื้นที่ที่กลุ่มผู้ชุมนุมใช้ตั้งเวที
เกินกว่าระยะที่แจ้งเอาไว้
ตำรวจควบคุมฝูงชนนำกำลังมาตั้งแนว
หน้ากระดานอยู่ห่างจากเชิงสะพานข้ามแยก
คลองทวีวัฒนาประมาณสองร้อยเมตร
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมราศดรที่มา
ร่วมกับภาคีเครือข่ายนักศึกษาศาลายา
และกลุ่มที่ใช้ชื่อว่ากลุ่มคนเสื้อแดง
ก้าวหน้าหกสามไม่พอใจ
ไม่พอใจเดินหน้าเข้าไปเจรจา
บอกว่าตำรวจขยับหน่อยได้ไหม
ตำรวจขยับถอยหลังไปสักร้อยเมตรได้ไหม
หรือเป็นจุดที่ก่อนถึงสะพานข้ามแยกมุ่งหน้าอุทยาน
ตำรวจจึงนำแผงเหล็กมากั้นเป็นแนวครับ
ไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าใกล้เขตพระราชฐาน
โดยแนวของตำรวจมีระยะห่างจากเขตพระราชฐานประมาณแปดร้อยเมตร
รวมทั้งจัดกำลังดูแลความเรียบร้อยทั้งสองฝั่งถนน
เจรจาผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีได้
พลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์
ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดครับ
ยินยอมให้ผู้ชุมนุมตั้งเวทีใกล้บริเวณถนนอุทยานซอยสิบเอ็ดได้
แต่กำชับว่าต้องเว้นระยะห่างออกจากเขตพระสถาน
เพิ่มจากที่กฎหมายกำหนดและไม่ให้เข้าไปใกล้โดยเด็ดขาด
ขณะที่หัวหน้ากาดให้คำยืนยันกับพลตำรวจตรีเอกชัยว่า
จะควบคุมมวลชนไม่ให้เกิดเหตุวุ่นวายหรือเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่
ซึ่งในการชุมนุมนะครับมีการทำกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
มีการแห่โลงศพและวางดอกไม้จันทร์เพื่อไว้อาลัยให้กับผู้ชุมนุม
กลุ่มคนเสื้อแดงที่เสียชีวิตจากการสลายการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้า
ขณะเดียวกันมีการเปิดตัวกาดภาคีนะฮะ เพื่อประชาชนทั้งหมด สิบ กลุ่ม
เพื่อดูแลความเรียบร้อยและความปลอดภัยให้กับผู้ชุมนุมกลุ่มราศดร
และพร้อมจะสนับสนุนข้อเรียกร้องทั้งสามข้อโดยระบุว่า
หลังจากนี้หลังจากนี้เดี๋ยวจะตั้งเพจ แล้วก็จัดทำปลอกแขนกาดแต่ละกลุ่มอย่างชัดเจน
เพื่อให้ประชาชนแยกออกนะฮะด้านนายพริชชีวรักษ์หรือว่าเพนกวิน
กล่าวถึงการชุมนุมของกลุ่มรัศดรที่จะจัดขึ้น ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ว่า
จะไม่มีการใช้ความรุนแรงและจะหลีกเลี่ยงการปะทะ
เขาบอกว่าถ้าเขาถูกจับตามกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ
เขาบอกว่าเขาจะไม่ขอลีภัยทางการเมืองนะ จะขออยู่ต่อสู้ร่วมกับทุกคนในประเทศ
แต่ก่อนที่จะถึงวันที่ ยี่สิบห้า เขาบอกว่าเป็นห่วงความปลอดภัยในชีวิตของแกนนำทุกคน
เพราะว่าตอนที่เขาให้สัมภาษณ์อยู่น่ะนับย้อนไปไม่กี่ชั่วโมง
เขาบอกว่ารถยนต์ของนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนากุล
หรือว่ารุ้งหนึ่งในแก่นำของกลุ่มราษฎรเนี่ยนะถูกงัดล้อได้รับความเสียหายครับ
ตอนนี้ก็เป็นห่วงความปลอดภัยครับ
ล่าสุดเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นไม่กี่ไม่กี่ไม่ถึงไม่ชั่วโมงดีนี้เนี่ย รถของรถเรือนของเพื่อนผมปนัสยารุ้งปนัสยา ก็ถูกงัดล้อเอาซะพังเลย
จอดรถจอดรถจอดรถไว้อยู่กลับมาดูอีกทีมีคนมาทำลายล้อรถ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นล้อรถวันพรุ่งนี้จะเป็นอะไร
คอเจ้าหน้าที่ด้วยความไม่พอใจบอกฉันจะเข้าบ้าน
นะฮะฉันจะเข้าบ้านเอาลองฟังเสียงดูหน่อยครับ
ชุดกูด้วย แล้วกูมามา
เปล่า
อยู่สายสี่
แม่กระเป๋าตังมาเนี่ยกระเป๋าลูกค้าจะกลับ
ไป มันอยู่ช่วย
ไม่เคยเข้ากรุงเทพเว้ย
การชุมนุมขณะนี้
กูไปไม่เป็น ไปเป็นทางเดียวเว้ย

ไม่ยอมเหรอคะ

เพราะว่ามันมีการรักษาความปลอดภัยกันอยู่

แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะพยายามอธิบายทำความเข้าใจขอความร่วมมือว่า

แต่หญิงคนนี้ก็ยังโวยวายด่าทอเจ้าหน้าที่อย่างไม่ลดละอยู่ครู่ใหญ่
โดยยืนกรานบอกว่าเธอจะกลับบ้านนะฮะฟังเสียงเธอนะครับเมื่อกี้
แล้วก็ดูชุดเธอด้วยนะฮะเธอกลับบ้านจริงไม่ได้ไปร่วมชุมนุม
แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันความจำเป็นต้องจัดการจราจร
เพื่อดูแลความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยในการชุมนุมครับ